มีทุกมีพวกหนักอยู่นะครับเอ่อมี ผมกำลังจะเข้าไปฟังสรุปนะครับ
ตอนนี้ตัวเลขยังไม่นิ่งเพราะว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
แล้วก็ มีผู้เสียชีวิตนะครับที่สามารถลำเลียงออกมาจากที่เกิดเหตุ
ก็มาเก็บไว้ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ทางแพทย์ที่ผ่าตัดอยู่
กำลังผ่าตัดรายที่มีอาการหนักมากอยู่สี่รายนะครับ เอ่อมีส่วน เอ่อ สดครับสด
ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมีประชาชนที่ที่ถูกยิงนะครับเอ่อ
คนที่ยังมีอาการที่ที่ยัง ยัง ทรงอยู่ยังไม่ ยังไม่ร้ายแรง
ไม่หนักก็เข้าคิวรอผ่าตัดแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ
ตอนนี้เรา นะครับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท่านได้ระดมแพทย์ นะครับ
มาอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชแห่งนี้แล้วมีแพทย์ผ่าตัดนะครับ
อยู่สิบแปดคนมีแพทย์ ฉุกเฉินอยู่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบคนนะครับมีแพทย์ อายุรกรรมอีกสิบสองคน
มีพยาบาลพร้อมอยู่แปดสิบคน ถ้าสำหรับสถานการณ์
ถือว่าเพียงพอนะครับเอ่อก็ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือ
เราต้องพยายามให้ ที่เกิดเหตุมันนิ่งก่อน
เพราะว่าไม่รู้ว่าข้างในนั้นมันยังมีคนเจ็บอีกเท่าไหร่
แต่คนเจ็บที่มาถึงของเราที่นี่นะครับ
ก็ได้รับการรักษาตามตามอาการของทุกคนนะครับ
ใครอาการหนักก็ก็ก็รักษาก่อนนะครับ